ใหญ่แห้งสด ร้านเขาชื่อร้านเขาแล้วปลาหมึกที่ถูกรีดออกมาแต่ตัวยาวมากคุณ
ยาวประมาณนี้เท่านี้ แล้วแบบตัวกว้างตัวอ้วนใช่ล่ะ แต่สิ่งอะไรครับ แต่สิ่งที่ยิ่งกว่าปลาหมึกตัวใหญ่ตัวโต
นั่นคือเรื่องราวสิคะสรุปคือยังไง สรุปยังไงฮะพ่อค้าปลาหมึก
ก็เป็นพ่อค้าปลาหมึกนี่แหละไม่ได้เป็นตำรวจอย่างที่กล่าวอ้างมา
ได้เป็นสายลับปลาหมึก ไม่ใช่เลยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีนักข่าวท้องถิ่นนะคะไปสัมภาษณ์ไปพูดคุยเออเป็นยังไงมายังไง
ก็เลยบอกว่าไปเป็นตำรวจเพื่อที่จะมาแฝงตัวเป็นสายลับหาข่าวส่งให้กับผู้บัญชาการระดับสูง
แล้วก็ได้รับความดีความชอบนะคะจากนั้นก็เป็นข่าวโด่งดังกันไปสิคุณผู้ชมค่ะ
แต่ท้ายที่สุดก็ออกมาสารภาพแล้วนะคะว่าไม่ได้เป็นตำรวจใดๆเลยค่ะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ทีมงานผมห้าคนลูกน้องผมก็เดินตามถนนเก็บขยงขยะไปดูแลเก้าอำเภอในพิโลก
พอได้ข่าวได้สายงานแล้วผมก็ไปตรวจ
ฟังเสียงนายสมจิตจำสว่างอายุหกสิบสามปีค่ะ
อ้างว่าเป็นอดีตตำรวจกองปราบปรามมาแฝงตัวที่พิสุนุโลกแล้วก็หาข่าวส่งให้กับหน่วยงานระดับสูง
เพื่อป้องกันและปราบรามปัญหาอาชญากรรมต่างบนพื้นที่นี้มานานกว่า สามสิบห้า ปี
แล้วก็อาศัยที่พิศนุโลกจนเกษียณไม่อยากกลับบ้านเกิดที่จังหวัดพิจิตร
เพราะว่าทำไมชอบอาชีพขายปลาหมึกบดนี่แหละ
ครับแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นนี่เลยจบนายร้อยตำรวจสัมพรานมา

ประวัติมาแบบนี้แต่เรื่องนี้นะครับ
พอสายลับปลาหมึกถูกนำเสนอข่าวแล้วก็โด่งดังในโลกโซเชียล
ปรากฏว่าต้องมีการตรวจสอบครับ
เพราะเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ในฐานะรักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามเพราะอะไร
แล้วก็ล่าสุดพลตำรวจตรีอดีศักดิ์น้อยประเสริฐ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพิศนุโลกก็ออกมาเปิดเผย

มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรยอมรับสารภาพ
ว่าไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นสายลับ

ไม่ได้ดำรงตำแหน่งพันธ์ตำรวจเอกแล้วก็เสียออกมา

เจ้าตัวอ้างว่ามีความฝ่ายฝันอยากเป็นตำรวจ
ไม่คิดว่าจะมีผลเสียต่อทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะเพราะว่านักข่าวท้องถิ่นนะมาทำข่าวมาขอสัมภาษณ์
แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวโด่งดังขึ้นมา
หลังจากที่เป็นข่าวแล้วก็ทำให้ยอดขายปลาหมึกดีขึ้น
จากเดิมขายได้วันละประมาณ หนึ่งพัน บาท

หลังจากนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนักไปทำข่าวอีก

ว่านายสมจิตก็ได้สารภาพและให้ความร่วมมือ
ปฏิบัติตามกฎหมายตามมาตรา สามร้อยหกสิบ
ให้ข้อมูลกับตำรวจโดยไม่ปิดบังซ่อนเร้นหรือบิดเบือน
จึงได้ว่ากล่าวตักเตือนที่ทำให้ประชาชนเกิดความสับสน

ว่าความผิดในการที่จะเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะ

แล้วก็มีใครเข้าร่วมขบวนการในการเผยแพร่ด้วย
เพราะว่าคุณพี่เขาชอบใส่เสื้อขาวคอกลม

ก็มองดูคล้ายเครื่องแบบของตำรวจ
เครื่องแบบครึ่งท่อนตำรวจ ท่อนเขา ค่ะ